ไปที่นครนายกครับคุณผู้ชมครับ
จะพาเด็กเล็กไปเที่ยวที่ไหนนะครับ
เป็นสระน้ำหรือเป็นอะไรก็ตาม

มาได้ไหนอะ

ผมแล้วแม่ใจแป้วเลย
คุณฝนผู้หญิงชุดแดงนั่นน่ะ

ระบุบอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์

คุณฝนเล่าบอกว่าสามมกราคมพาครอบครัวไปพักผ่อนช่วงปีใหม่
ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกไปกันก็เป็นสิบคนอะ
ในคลิปเป็นช่วงที่ทุกคนก็รวมตัวกันอยู่ที่สระน้ำ
บางคนนั่งคุยกันบางคนปิ้งย่างบางคนทำกับข้าว
ส่วนเด็กก็แยกย้ายกันเล่นตามภาษาใช่ไหม
ก่อนเกิดเหตุน้องไบร์ทเด็กผู้ชายที่ตกน้ำเนี่ยนั่งเล่นอยู่ริมสระ
คุณผู้ชมพ่อของน้องก็ย่างหมูอยู่ปิ้งหมูอยู่
ส่วนแม่ก็ดูลูกอีกคนอยู่จู่น้องตกน้ำฮะ
ตกลงไปในสระน้ำนี้เคราะห์ดีครับคุณฝนเธอบอก
เธอพอมองอยู่แล้วเดี๋ยวมองเดี๋ยวเหลียวเดี๋ยวมองเดี๋ยวเหลียว

คุณฝนบอกว่าที่ลงคลิปต้องการให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
พาเด็กเล็กไปเที่ยวไหนที่มีน้ำอย่าเผลอชนะ
ดีที่สุดทำไงรู้ไหมจริงครับ
อย่างคุณฝนว่าสวมเสื้อชูชีพให้เด็กไว้ก่อนเลย
ต้องบอกก่อนว่าตัวแม่เด็กมีลูกสองคน
แล้วทางพ่อเด็กเขาก็ยืนย่างหมูอยู่
แล้วแม่เด็กเขาก็เลี้ยงลูกอีกคนนึงอยู่
แล้วตอนนั้นคือทุกคนก็นั่งดูเด็กอยู่ตลอดนะคะพี่
ก็คือห่างแต่ว่าไม่ได้ละสายตาจากเด็ก
ทุกคนก็คือจ้องมองอยู่ที่เด็กอะค่ะว่าแบบจะยังไง

ค่ะ แล้วคิดเดียวว่าแบบเออมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
แล้วที่เราลงไปได้ไวเพราะว่าเหมือนเราก็ยืนมองอยู่ตลอดก็
ผู้ใหญ่ก็ควร ดูแลใกล้ชิดเด็กให้มากกว่านี้ค่ะ
ควรมีเสื้อชูชีพให้เด็กใส่เล่นน้ำ
หรือใกล้สระน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะก็ขนาดระวังอยู่แล้วนะคะ
ก็ยังมีจังหวะที่เด็กลงไปในจังหวะที่ไม่ทันดู

อาจจะต้องมีการสวมเสื้อชูชีพ
สำหรับเด็กๆทุกคนที่อยู่ใกล้น้ำเอาไว้จริงๆนะคะเพื่อความปลอดภัย